โอเคครับหมอเขาออกมาเตือนภัยกัน
เตือนภัยอะไร เตือนภัยเรื่องนี้เนี่ยเป็นแฟชั่นของการ

พี่อ่านพาดหัวข้อให้แล้วเดี๋ยวน้องอ่านดีเทล
โอเคเดี๋ยวเราเล่าดีเทลให้ฟัง คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเขามีการเตือน

ทำไม หมอเตือนภัย
แฟชั่นฉีดจิ๋มสามมิติ

เตือนว่าสาวฮิตทำจิ๋มสามมิติ

เหรอเนี่ย คุณดูหันไปดู เอาง่าย ไขมัน

ฉีดไขมันเข้าแคมใหญ่

แต่ให้ระวังข้อแทรกซ้อน
ที่มีน้องสาวมีต่อมไขมัน

ให้หน้าผากนูน จะได้โหนกนูนฉีดหน้าผากคุณ
ไม่ใช่ไอ้ปลาทองนะ

สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยก็มีการเผยแพร่นะคะ
ภาพการทำศัลยกรรมอวัยวะเพศหญิง

ของโรงพยาบาลเสริมความงามแห่งหนึ่ง
โดยการใช้ไขมันที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยนะคะ
ไขมันของตัวเองเนี่ยฉีดเข้าไปบริเวณแคมใหญ่

มันก็น่าจะไม่มีใครเห็นไหมมันอยู่ข้างล่าง
จนมีการส่งต่อแล้วก็พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะ

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อวันที่ห้าตุลาคม

จากแพทย์หญิงชันวลีศรีสุโข
สูตินรีแพทย์โรงพยาบาลพิจิตรค่ะ

อย่าแอปมากได้ไหมรำคาญฟังน้องเขาอ่านข่าว
อย่าแอปอุ้ยงงมากงงมากชีวิตเธอน่ะน่างงกว่านี้เยอะ
ก็ผู้ชายยังอยากให้มีใหญ่ขึ้น
ผู้หญิงเขาก็คงอยากให้มีความอวบอิ่มอะไรอย่างนี้
นางบงนางแบบฉีดกันเยอะเลย จริงเหรอ แองจี้บอก

ใส่กางเกงสวยใส่กระโปรงสวยอย่างนี้เหรอ?

คุณแม่ถ้าเกิดมันเรียบเป็นแบบนี้ใครอยากจะดู
ก็คือเวลาใส่ชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้มันก็จะดูเต็มและสวยว่าอย่างนั้น

ออกไปเดินเล่นข้างนอกก่อนฉันก็จะได้อ่านข่าวกัน

เขาอย่างนี้เขาบอกว่าจริงการทำศัลยกรรมอวัยวะเพศหญิงมีมานานแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำรีแพร์หลังจากคลอดบุตร
หรือว่าการตัดแคมเล็กให้มีขนาดเล็กลง

ซึ่งผู้หญิงอายุน้อยเขามักจะทำกันมากขึ้นด้วย
โดยเฉพาะผู้หญิงก่อนแต่งงานเป็นต้นค่ะ

อันนั้น อันนั้น สำหรับผู้หญิงบางคนที่แบบว่า แล้วแต่คน
ก่อนจะแต่งงานก็ต้องแบบทำให้มันแบบเล็กลง
แต่หมอเขาบอกอันตรายมันมี ใช่เขาบอกว่ามันมีค่ะจริงต้องบอกว่า
ณปัจจุบันมีคนอยากทำศัลยกรรมอวัยวะเพศหญิงเพิ่มมากขึ้น

หรือว่าการดูดไขมันที่แคมใหญ่ออก

เพราะว่าเนินหรือแคมใหญ่ที่มีขนาดใหญ่เกินไป

หรือว่าฟิลเลอร์ที่แคมป์ใหญ่เป็นต้น

ก็คือเอาง่ายๆใครเล็กก็อยากทำให้มันใหญ่ ใครใหญ่ก็อยากทำให้มันเล็ก คุณอยากเล็กหรืออยากใหญ่ ใครใหญ่ คุณพูดให้มันชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คุณอยากเล็กหรืออยากใหญ่ เอาเอาเอาเอาไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่เอาเล่าน้องเล่าต่อดีกว่า

บอกให้สิ่งที่คุณกำลังฟังน้อง เขาบอกว่าแพทย์หญิงชันว

อีกว่าผู้ที่มาฉีดเสริมแคนใหญ่

มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง บ้าเลยจะไปโชว์ให้ใครเขาเห็น เอ้าอี

เขาบอกว่าเสริมความมั่นใจเข้าไปค่ะ

ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะแต่การปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติดีที่สุดค่ะ
หากว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บป่วยก็มาพบแพทย์เพื่อรักษาจะปลอดภัยกว่า
เจ็บปวดไม่เท่าไหร่กลัวมันจะแตกเพล็กออกมาอย่างนี้

ไม่เขาบอกว่าจริงการศัลยกรรมเสริมความงามทุกชนิด

จากเรื่องของเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็อาจจะเสียใจ

ยังมีเรื่องของข้อแทรกซ้อนต่างที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ

เช่นอาจจะเกิดการอักเสบติดเชื้อห้อเลือดเสียเลือดอาการชา
เพราะว่ากระทบเส้นประสาทนะคะเส้นเลือดเป็นต้น
นอกจากนี้บริเวณอวัยวเพศเนี่ยก็มีต่อมไขมันมากด้วย
ทำให้เกิดรูขุมขนอักเสบได้ง่ายด้วย

ถูกต้องถ้ามันมีความอับชื้นหรือว่าคับเกินไป
ก็อาจจะทำให้รูขุมขนอักเสบได้

ธรรมชาติคือไอ้ไขมันอย่างนี้เอามาฉีดปาก
ขอบปากมดดำเนี่ยให้มันเจอเจอเข้ามาอย่างเงี้ยถ้าจะสวย

ฉีดปากรอบนะอุ๊ยสวย
ปากหนา สรุปเขามีการทำอย่างนั้นจริงเหรอแองจี้

ก็มีนางแบบหลายคนที่ออกมาพูดว่าฉันไม่ได้ทำมาจริง

หนุ่มแอปเนอะ แล้วนางแบบดังด้วยนะเพราะว่าแบบถ่ายแบบ ไม่คือ

แต่ของผู้หญิงไม่เคยได้ยินนะว่าฉีดให้มันใหญ่ขึ้นสามมิติ

มีการทำเล็กลงใหญ่ขึ้นด้วย

เขาจะแต่งงานใช่ไหมคะอย่างเช่นมีวันหนึ่งที่เราจะต้องมีปาร์ตี้
ถูกไหมคะเขาก็ต้องไปฉีดเพราะว่าทำให้ตัวเองแบบรู้สึกแบบรีแพร์

แต่งงาน อันนั้นคือรีแพร์เข้าใจ

นามาอ๋ออัปเดตอัพขึ้นมาอีก
เมื่อเราสามารถทำให้ตรงนั้นฟิตได้แล้วทำไมไม่ทำให้มันสวยขึ้นอย่างนี้